รมอมีมติให้ลดค่าไฟเหลือหน่วยละ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์
ตั้งแต่งวดเดือนนี้เดือนกันยายนถึงธันวาคม
แต่ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟภ.
ได้พิมพ์และส่งบินค่าไฟฟ้าของรอบเดือนกันยายน
มติครม.เนี่ยจะออกมา เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลครับ ชำระค่าไฟฟ้าตามหน้าบินไปก่อนนะคุณผู้ชมเพราะทางกฟผ.จะ
นำเงินที่ชำระเกินไปไปลดให้ในบิลค่าไฟฟ้าเดือนถัดไปนั่นเองครับ
เช่นเดียวกับผู้ใช้ไฟของกฟนการไฟฟ้านครหลวง
หากได้บินราคาเดิมก็จ่ายไปก่อนเหมือนกันนะครับ
และเรื่องนี้เป็นข่าวดีครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
แล้วก็รองนายกนายภูมิธรรมเวชยชัย
เปิดเผยว่าได้คุยกับปลัดกระทรวงพาณิชย์และกรมการค้าภายในแล้วว่า
หลังจากรัฐบาลมีมาตรการลดราคาน้ำมันดีเซลลงไปแล้ว
มันจะส่งผลต่อต้นทุนราคาสินค้าทั้งการขนส่งและการผลิต
รัฐมนตรีพาณิชย์จึงมอบหมายให้กรมการค้าภายใน
ไปดูแลสินค้าให้มีการลดราคา
เป็นการบรรเทาภาระค่าคลองชีพของประชาชน
ประมาณ ยี่สิบ รายการคุณผู้ชม ยี่สิบ รายการนี้จะมีอะไรบ้างล่ะอะเช่นข้าวไข่ไก่หมูก็จะลดลงแต่ว่าจะลด
ลงได้แค่ไหนเนี่ยต้องรอเจรจาให้ชัดเจนในต้นเดือนหน้าก็คือตุลาคมครับจะมีการพูดคุยกับผู้ประกอบการรายใหญ่ถึงแนวทางการลดราคาคาดว่าตุลาคม
เราจะได้ใช้แล้วก็ได้บริโภคสินค้าเหล่านี้

เป็นข่าวดีของผู้ต้องการเงินกู้ครับ โดยธนาคารออมสินจับมือกับบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่า
บสยปล่อยกู้ให้ผู้ขับรถรับจ้างกลุ่มผู้มีอาชีพขับขี่รถโดยสารสาธารณะ
และผู้ประกอบอาชีพอิสระทั้งวินมอเตอร์ไซค์ตุ๊กตุ๊กแท็กซี่ไรเดอร์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะค่าครองชีพสูงแต่รายได้ลดลงทำให้มีเงินไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพและใช้จ่ายในครอบครัวครับ
โดยจะให้เงินกู้รายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ต่อเดือน
ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้สูงสุดไม่เกิน แปด ปี หรือเท่ากับ เก้าสิบหก งวด
โดยไม่ต้องมีหลักประกันด้วยคุณผู้ชม ไม่ต้องมีคนมาค้ำเพราะว่าบสยจะมาช่วยค้ำประกันให้
หากใครสนใจติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับนี่มีเว็บไซต์ให้เข้าไปดูกันด้วย
เผื่อต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมและเบอร์โทรตามหน้าจอ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ